มาดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่บริเวณสนามกีฬาทูปะเตมีนะคะ
จุดนี้เป็นจุดตรวจโควิดอีกจุดหนึ่งนะคะ
พิเทสแต่ปรากฏว่าพอชาวบ้านไปถึงแล้วเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกรู้ไม่รู้เหรอเขาเปลี่ยนระบบแล้ว
ไปลงออนไลน์มาก่อนลงทะเบียนออนไลน์ก่อนไม่งั้นไม่ได้ตรวจ
ชาวบ้านโวยวายกลายเป็นความวุ่นวายเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ
เออไม่กลัวแล้วอาจอยู่ได้เพื่อที่จะรอตรวจ

บอกไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมเสียเวลามารอทั้งคืน

เขาก็ยังรอเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้ว

ให้กับคนที่มาแล้วค่ะไหนก็มาแล้ว

แต่เอาคนที่ลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ได้ตรวจก่อน
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าไม่รับปากนะว่า
จะมีชุดตรวจเหลือถึงท่านหรือเปล่า
นี่ชาวบ้านเองเขาก็ไม่พอใจนะคะ

แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ตรวจครบทุกคนหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นรีบแก้ปัญหาคือเจ้าหน้าที่ชี้แจงบอกว่า
ประเทศไทยตอนนี้แย่มากนะคะ แม้แต่การตรวจโควิด เขาก็ติดประกาศ แล้วไง ว่าตรงเนี้ยสนามกีฬา ทูปะเตมีเนี่ย
ก่อนที่จะมาลงพื้นที่มาตรวจเนี่ย

แต่ว่าติดตรงไหนชาวบ้านอีกตั้งเยอะแยะที่เขาไม่เห็นไง
ถ้าคนไม่เห็นเยอะขนาดนี้จะโทษชาวบ้านอีกเหรอ
ใช่ มารวมตัวแบบนี้จากไม่ติดก็เดี๋ยวจะเป็นติดนะ